พาคุณผู้ชมไปขอเลขเด็ดกันหน่อยนะคะ
กุมารทองจุกดำที่นครปฐม

แล้วรูปปั้นกุมารทองนี้อยู่มาที่จุดนี้นะคะ

อายุเก่าแก่สองร้อยปีเนี่ยพอชาวบ้านเขาทราบข่าว
เขาก็ไปลูบถูดูความ ดูความสวยงาม
ไปชื่นชมโบราณวัตถุ
เรือไม้ตะเคียนลำนี้มีชาวบ้านขุดพบที่ริมตลิ่งของแม่น้ำตาปีนะ

พอขุดเสร็จแล้วเอาไปถวายวัดสวนพิกุล
ในอำเภอถ้ำพันราจังหวัดนครศรีธรรมราช
ชาวบ้านทราบข่าวค่ะมากราบไหว้
ขอโชคขอลาบกันเป็นจำนวนมาก
บางคนก็มาดูเฉยนะไม่ใช่ทุกคนจะไปขอโชคขอลาบนะคะ
พระครูสมุยมจิตตสังวโรเจ้าอาวาสวัดอายุเจ็ดสิบปี
เล่าว่าเรือลำนี้สภาพสมบูรณ์เลย
ตอนที่ขุดขึ้นมาความยาวเจ็ดเมตรครึ่ง
คาดว่าเป็นเรือที่ชาวบ้านใช้สัญจรทางน้ำตั้งแต่สมัยโบราณ
เพราะว่าดูแล้วอายุน่าจะประมาณสองร้อยปี
สามารถบรรทุกคนได้ประมาณ เจ็ดแปด คนนะคะ
นำมาไว้ที่วัดได้ทำพิธีสวดมนต์ขอขมา
พร้อมทั้งให้ชื่อเรือว่าเรือแม่สร้อยตะเคียนทอง

มีชาวบ้านมาส่องหาเลขเด็ดกันอย่างคึกคักนะคะ

ไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อเพราะว่าใกล้จะถึงวันที่สิบหกนี้แล้วนะคะ
อีกจุดหนึ่งที่บอกไว้ที่มีประชาชนเข้าไปขอโชคขอลาบกันที่นี่ค่ะ
วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ
นักเสี่ยงโชคไปขอโชคขอลาบกับใคร
แนนขวานิดนึงนะคะสั่งเหมือนสั่งได้
เดี๋ยวจะนี่ค่ะเนี่ยเจอแล้วนะคะกุมารทองจุกดำ
เป็นรูปปั้นกุมารทองขนาดความสูงหนึ่งเมตร
อายุเก่าแก่เก่าแก่กว่าสามสิบปีแล้วนะคะ
ชาวบ้านเขาเชื่อว่ารูปปั้นกุมารทองรูปปั้นนี้มีความศักดิ์สิทธิ์
เพราะว่าเวลาที่มีชาวบ้านมาขอโชคขอลาบกลับบ้านไป
ถูกรางวัลกันเยอะถูกลอตเตอรี่กันเยอะนะคะ
นายอำนวยแสงอรุณพ่อค้าวัยห้าสิบปี
เล่าว่าสามเดือนก่อนเคยมาไหว้แล้วแหละ
มาไหว้กุมารทองจุกดำมาขอเลขเด็ด

ก็เลยตัดสินใจงวดนี้มาอีกค่ะ
มากันทั้งครอบครัวเลยเพราะหวังว่าจะได้โชคได้ลาบอีกครั้ง
และช่วงนี้ใกล้เปิดเทอมแล้ว
ใช่ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะต้องการเงิน
เปิดเทอมแล้วก็ต้องมีค่าหนังสงหนังสือค่ะ
ชุดนักเรียนค่ะรองเท้าต่างค่าชุดลูกเสือด้วย
ก็เลยมาขอพึ่งกุมารทองจุกดำ
จริงที่วัดสว่างอารมณ์มีหลายที่ให้เรายึดเหนียวจิตใจนะคะ
บางคนอาจจะไปส่องขันนมลตาทองนิ้วรายก็ว่ากันไป

เคยอ่านอยู่บ่อยคุณตลอดข่าวอะคุณ

บอยเป็นแฟนคลับ ดูดู
ดู ดู ดูอะไรคะ ดูอ่างน้ำมนต์